มาดูเรื่องของนมกันหน่อยไม่ใช่นมที่ไหนเป็นนมโรงเรียน
ที่ก่อนอันนี้เพจชื่อดังในการปราบทุจริต

แล้วก็เอามาขายเด็กในราคาห้าบาท
เรื่องนี้เนี่ยนะคะมีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปค่ะที่โรงเรียนวัดยานนาวา
หลังสืบทราบว่าในวันนี้เนี่ยจะมีผู้อำนวยการเขตสาทร
เขาจะเดินทางไปตรวจสอบเรื่องนี้
เรื่องที่มีการแชร์กันกระหึ่มในโลกโซเชียล
โดยการประชุมครั้งนี้เขาไม่อนุญาตให้สื่อมวลชน
เข้าไปร่วมสังเกตการรับฟังการชี้แจงแต่อย่างใดนะคะ
ก็ไปถึงเรียบร้อยที่โรงเรียนเมื่อสักครู่เห็นป้ายกันไปแล้ว
เป็นทางด้านของนายพันศักดิ์เจริญสุข
ผู้อำนวยการเขตสาทรก็ออกมาเปิดเผยสั้นๆ
หลังจากมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
ซึ่งทางผู้ว่ากทมเองก็สั่งให้เขาเนี่ยไปตรวจสอบ

โดยเฉพาะเรื่องอาหารกลางวันที่ไม่เหมาะสม

เพราะอาหารกลางวันเนี่ยจริงจะต้องมีคุณภาพ

ส่วนการนำนมโรงเรียนมาแปรรูปขายให้กับนักเรียนอีกทีเนี่ย
ขอย้ำนะคะว่าโรงเรียนไม่สามารถไปดัดแปลงหรือว่าไปทำขายได้เนี่ย

เขาจะให้ผู้ปกครองให้เด็กเอาไปกินที่บ้าน

ก็มีการนำไปแจกให้เด็กหลังจากดื่ม
ให้เด็กเนี่ยดื่มหลังจากเลิกเรียนไปแล้ว
ด้านนายอเนกจิรจิตอารีประธานเครือข่ายปปช.

เขายืนยันว่าจะดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง
เพราะขณะนี้มีทั้งพยานหลักฐานครบถ้วนหมดแล้ว

ยังใช้ครูและเด็กฝึกงานไปนั่งขายของในโรงเรียนด้วย
เราจะดูว่าทาง สำนักงานเขตซึ่งเป็น หน่วยงานโดยตรงของเขาเนี่ย
จะจัดการอย่างไร ถ้าหากว่ายังนิ่งเฉย
เรื่องนี้ปปชตามต่อแน่ครับ
คือทีมข่าวเราก็อยากจะฟังความทั้งสองด้านนั่นนะคะ
อยากให้ทางโรงเรียนได้ชี้แจงก็พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์ไป
ทางผอโรงเรียนวัดยานนาวา
แต่ปรากฏว่าทางผอเองยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดแต่อย่างใดนะคะ
เมื่อวานนี้ทางผอโรงเรียนมีการเข้าแจ้งความกับเพจดังกล่าวแล้ว
ฐานเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จพร้อมชี้แจง
ว่าภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพียงอาหารว่างที่สหกรณ์โรงเรียนขาย
ไม่ใช่อาหารในส่วนของโครงการอาหารรัฐบาล
ส่วนภาพนมโรงเรียนนะคะโรงเรียนก็นำนมมาปรุงใหม่
เอาไปแจกให้เด็กที่ทำกิจกรรมในงานต่างๆเท่านั้นค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะคะเพจชมรมสตองต้านธุรกิจประเทศไทย
ก็มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความระบุว่า
มีคำสั่งด้วยวาจาจากผู้บริหารโรงเรียนให้นำวัตถุดิบ
ที่ใช้ในการประกอบอาหารของโรงเรียน
เป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันมาจำหน่ายให้กับนักเรียน
ก็คือข้าวไข่ดาวข้าวไข่เจียวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ใส่ไข่ใส่เนื้อไก่เล็กน้อยก็เอามาขายในราคาสิบห้าบาท
หลังจากนี้เดี๋ยวรอการชี้แจงจากทางโรงเรียนอีกทีนะคะ